เรื่องของสายเขียวผีเพียวจนหลอนค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้นะคือไปแก้ผ้าต่อหน้าเด็ก
แล้วไปฟันฟันชาวสวนยาง
เท่านั้นไม่พอขึ้นไปโวยวายอยู่บนหลังคาอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
เอาข่าวนี้สนุกเดี๋ยวเล่าไปแล้วให้อาจารย์ ยังยัง ฮ่าฮ่ายังยานตายอะไอ้มีบ่พอเปิดไปถึงได้แล้ว ย้อนอายแล้ว
มึงเนี่ยบ่ยับฟังยังอะหูมึงอะเบิ่งไหมหูหมวกตาบอด มึงสังเกตคนดีๆ มึงจำมาได้

ไปค่อยๆไปให้กูเหมือนแบบอยู่แถว

น้อย ลูกเมียช่วยๆ

อยากให้ฟังข่าวนี้ให้จบนะคะ
แล้วช่วงนี้เนี่ยอาจารย์ไพรวัลมาด้วย
ต้อนรับอาจารย์ไพรวัลเลยเล่าข่าวนี้ไปพร้อมกัน

พอไปอยู่ในสภาพแบบนี้บนหลังคาแล้วเมื่อกี้มีจังหวะลื่น
ลื่นตกลงมาด้วยคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้นี่คือเป็นสายเขียวที่เขาพีคกัญชาจนหลอน
ครับ นายนัทพงศ์พรมภาพค่ะอายุยี่สิบสี่ปีนี่ชาวบ้านนะ
พอเขาตกลงมาก็ต้องกรูกันไปจับตัว
ภาพแบบนี้เลยดอมเอ้ยลูกเด็กเล็กแดงมองเห็นหมดอะนะ
แล้วพอตัวเขาลื่นถลายตกลงมาชาวบ้านต้องจับตัวก่อนไง
เอาเชือกมัดมือมัดเท้าแล้วก็ไปผูกกับเสาเหล็ก
นี่เดี๋ยวให้ดูจังหวะที่ลื่นอีกทีนึงนะคุณผู้ชมเนี่ยเมื่อกี้

เหมือนกับสไลเดอร์แล้วเมื่อกี้เห็นใช่ไหมชาวบ้านถือไม้ถือเหล็กอะไรอยู่นี่
ไปจับตัวค่ะ โอ้โห
ทีนี้ผูกกับเสาเหล็กเสร็จแล้วดูสิสภาพของนัทธพงศ์
มีแผลถลอก ตกมาจากหลังคาแล้วไงแต่ยิ้มอยู่เลยครับ
ยังยิ้มยังอารมณ์ดี อยู่ ใช่ อารมณ์ดี หรือว่าฤทธิ์สารเคมีมันยังอยู่
ก็แน่นอนค่ะนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอวังทอง
จังหวัดพิศนุโลกนะคะเมื่อวันที่สามสิบที่ผ่านมา
พอช่วงทุ่มนึงคุณผู้ชมตำรวจได้รับแจ้งว่าไปเจอศพ
เจอศพของคุณลุงทวนโสพรมเสียชีวิตอยู่ตรงกระท่อมในสวนยางนี่แหละ
ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองเนี่ยนะคะสภาพของลุงทวนเนี่ยนะ
ปาดคอหูซ้ายขาดมีแผลโดนฟันตามเนื้อตามตัวหลายแห่ง
แล้วก็มีคราบเลือดตามตัวตามใบหน้า นี่ลุงทวนเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมา
สักไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงแล้ว เมียของลุงทวนยืนยันว่า
ผัวฉันเนี่ยไม่เคยไปมีเรื่องไม่เคยไปทะเลาะวิวาสกับใครเลย
แล้วถามชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านบอกว่าอ๋อ
ก็ตอนบ่ายเห็นนัทพงศ์นี่แหละ
ถือมีดอยู่แล้วมีดเปื้อนเลือดด้วยออกมาจากสวนยาง
ใกล้กับจุดที่ลุงทวนตายนั่นแหละ แล้วนัทพงศ์นะ
มันจี้รถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านบอกว่าไงรู้ไหม เองจะไปไหน
ข้าจะไปด้วย แล้วชาวบ้านอะเขาก็แบบเฮ้ยมีมีดด้วยอะ
บอกแค่ว่าผมจะไปแค่โรงยางใกล้นั่นแหละ อืม
นัทพงศ์มันกระโดดซ้อนท้ายไปเลย อืม
ตอนนั้นชาวบ้านเขาบอกว่าผมยังไม่รู้หรอกนะ
ว่านัทพงศ์ไปก่อเหตุอะไรมา
ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันแต่ก็พยายามที่จะประคองสติ
ทีนี้คุณผู้ชมให้ดูกล้องวงจรปิดหน่อย
ที่โรงงานรับซื้อขี้ยางอันนี้คือตอนที่
มือมีดนายนัทพงศ์เนี่ยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านมานะนี่ลงแล้ว
มาแล้ว ลงแล้วหลังจากนั้นพอลงมาปั๊บ

คนที่อยู่โรงยางก็ถาม

ขอบคุณมากคำตอบเป็นประโยชน์มาก ครับผม

พฤติกรรมของนัทธพงศ์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่อยๆอ้าวเสื้อถอดละอะ ใส่ อ่า
จะร้อน หลังจากนั้นนั่นเลยจ้ะ ใช่ นี่มันมีช็อตตัดไปช็อตหนึ่งนะ นี่ โอ้แล้วกางแขนด้วยนะ โอ้โห

ผู้ใหญ่เขาต้องหันพาเด็กไปทางอื่นเลย

เพราะว่าจังหวะตอนที่แบบเด็กเห็นภาพ
นัทพงศ์แก้ผ้า เขามีชื่อเล่นไหม ลองอ่านชื่อเล่นเขาไหม
มันสะดุ้งทุกครั้งใช่ไหมนี่นี่จังหวะจังหวะนี้

แล้วเหมือนนัทพงศ์มันพอเห็นเด็กเข้ามาใกล้มันถอดหมดเลยนะ
ใช่ เนี่ยโชว์ถอดโชว์ต่อหน้าเลย
ไปลูกไปท่าไม่ดีแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมแล้วมีดถืออยู่ในมือตลอดเวลาเลย ดูดู
หลังจากนั้นก็อ้าแขนแล้วก็วู้ฮู้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะพยายามแบบเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นเพราะเห็นแล้วไง เออ
กระโดดขึ้นรถกระบะปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นภาพตอนที่เปิดให้คุณผู้ชมดูตอนต้นนั่นแหละ
ว่าถลายลื่นตกมาจากหลังคาทีนี้ท้ายที่สุดเนี่ย
พอตกมาใช่ไหมชาวบ้านเขาเอามัดตัวกับเสาเหล็กแล้วใช่ไหม
เขาก็เอาตัวมือมีดคนนี้ไปโรงพักมันก็บอกว่า
มันไปก่อเหตุฆ่าคนตายมาที่สวนยางจริง ทีนี้เมื่อวานค่ะ อืม
ตำรวจเอาตัวไปทำแผนที่สวนยางจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละเดี๋ยวดูสภาพกันหน่อยเมื่อวานนี้
มือมีดเนี่ยนั่งพนมมือไหว้ นี่ไงพามาแล้วใส่เสื้อมา
ใช่ พอมาถึงจุดเนี่ยอันนี้นั่งพนมมือไหว้อยู่แล้วก็บอกว่าตอนแรกอะเมา
จะมาขอเงินตายายที่กระท่อมข้างนี่แหละแต่โดนตายายไล่ไง
ก็เลยเดินไปอีกกระท่อมนึงกระท่อมนั้นน่ะลุงทวนอยู่
แล้วก็นั่งสูบกัญชาด้วยกันกับลุงทวนแล้วระหว่างนั้นน่ะนี่ลุงทวน
บอกเลยคนอย่างมึงทำอะไรก็ไม่เจริญหรอก นี่แหละ
เป็นจังหวะที่เหมือนกับพูดสั่งสอนแต่ว่าเสียดสีด้วย
ตัวของผู้ก่อเหตุก็เลยบันดาลโทษะไงเอามีดเนี่ยที่ใช้ในการหั่นกัญชา
ฟันลุงทวนไปลุงทวนยกมือไหว้ขอชีวิตนะแต่มันก็โมโหก็ฟันไปอีกหลายรอบ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือมีดมาขี่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านมาค่ะ

จะมาอยู่ในพื้นที่นี้ได้ สามสี่ วันตั้งใจจะมาบวชด้วยนะ
แล้วบอกว่าไงรู้ไหมวัดเรียกตังค์หกพัน

ตัวผู้ก่อเหตุไม่มีตังค์ให้ก็เลยบวชไม่ได้
ไม่รู้จะทำยังไงมาพีคกัญชากับลุงทวนละกัน

แล้วเดี๋ยวตำรวจก็จะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

มีดใช้หั่นกัญชาอยู่กับลุงทวน
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอันนี้เป็นภาพการทำแผนเมื่อวานนะคะ
ดันเอาไอ้มีดนี้มาสับลุงทวนซะแทนนะ
แต่ต้องดูว่ามันมีแค่กัญชาจริงหรือเปล่าหรือมีสารเสพติดอื่นด้วยนะครับ